ชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่ความคืบหน้าค่ะสำหรับคดีพบชิ้นส่วนมนุษย์นะคะในแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งหัวหน้าทีมสืบสวนสอบสวนคดีฆ่าหันศพเตรียมเรียกประชุมทีมสืบสวนในคดีนี้ทั้งหมด
เพื่อที่จะเร่งติดตามตัวคนร้ายนะคะ
ล่าสุดนะครับผลการตรวจสอบเรื่องของชิ้นส่วนของมนุษย์นั้นก็ปรากฏว่าไปตรงกันกับชิ้นส่วนของนักท่องเที่ยวชาวสเปนที่หายตัวไป
แล้วญาติก็มีการแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้ครับ
ความคืบหน้าในการสืบสวนคดีที่มีคนร้ายฆ่าหันศพแล้วก็ทิ้งชิ้นส่วนในแม่น้ำเจ้าพระยา
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนได้รับการประสานจากแพทย์นิติเวชและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ว่าชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกส่งมาให้กับแพทย์และผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์ไปตรงกับข้อมูลของนักท่องเที่ยวชาวสเปนนะครับ
ญาติมีการแจ้งความหายไว้ในประเทศสเปน
หลังนักท่องเที่ยวรายนี้ครบกำหนดเดินทางกลับจากการท่องเที่ยวในประเทศไทยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้วครับ
แต่ว่าจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีการเดินทางกลับไปยังบ้านพักในประเทศสเปน
อีกทั้งฐานข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทย ก็ไม่พบว่านักท่องเที่ยวรายนี้เดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้วเช่นกันครับ
ข้อมูลจากทีมสืบสวนก็แจ้งว่าหลังจากทางการไทยได้รับการประสานข้อมูลและตัวอย่างลายนิ้วมือของนักท่องเที่ยวรายนี้จากประเทศสเปน
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้นำข้อมูลที่ได้ไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือของศพ พบว่าตรงกันกับทางการไทยครับ
ประสานไปยังประเทศสเปนเพื่อแจ้งให้ญาติของนักท่องเที่ยวรายนี้รับทราบ
นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวแจ้งนะครับว่าขณะที่ตอนนี้ทีมสืบสวนตำรวจนครบาลมีการลงพื้นที่ไปซอยสุขุมวิทซอยแปดครับ
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่มีการพบเห็นนักท่องเที่ยวรายนี้เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
นักงานตำรวจแห่งชาติ โดยการประชุมวันนี้จะ
ตามความคืบหน้าของคดีและมอบหมายภารกิจให้กับทีมสืบสวน
ดำเนินการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
หลังจากที่ตำรวจทราบแล้วว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นใครครับ
และตอนนี้นะคะทีมสืบสวนพร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะ
ได้ลงพื้นที่ตรวจห้องพักของนักท่องเที่ยวชาวสเปนนะคะ
ซึ่งอยู่ภายในซอยสุขุมวิทย์ซอยแปด
ซึ่งคาดว่าเป็นการคาดกันว่าน่าจะเป็นเจ้าของชิ้นส่วน
ที่พบอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา

ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีฆ่าหันศพนี้นะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณพลอยสจีฤทธิสินนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามาค่ะ
เชิญครับ คุณพลอยสจีคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ

ตอนนี้การทำงานของตำรวจถึงขั้นตอนไหน
และได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติมไหมคะ?
ค่ะขณะนี้นะคะตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี
ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนนครบานห้านะคะ
และก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
ก็ได้เข้าไปใน บนพื้นที่ห้องพักของนักท่องเที่ยวชาวสเปนคนนี้นะคะ
ที่คาดว่าจะเป็นคนเดียวกันกับชิ้นส่วนศพที่พบในแม่น้ำเจ้าพญาค่ะ
ซึ่งพยานนะคะแถวนี้ก็คือได้ให้การกับเรา
ว่าพบนักท่องเที่ยวลายนี้เข้าพักเป็นที่สุดท้าย
มีการพูดถึงว่าพบนักท่องเที่ยวรายนี้
วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นวันสุดท้าย
ตรงนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรบ้างไหมคะ
สิบเก้ามกราคมค่ะเชิญค่ะ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้จากหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่นะคะ
ก็สามารถยืนยันได้ค่ะว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวสเปน
ที่มาเข้าพักที่นี่จริงค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะต้องรอความชัดเจนอีกทีนึง
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ได้ประสานไปทางญาติแล้วว่า

เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์ว่าตรงกันหรือไม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ

การเข้าค้นวันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่กำลังเข้าค้นอยู่ค่ะ
ยังไม่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ทั้งหมด
เขาก็บอกว่า ใช่ค่ะได้มีนักท่องเที่ยวชาวสเปนเข้ามาพักจริง
ก็คือเบื้องต้นเนี่ย สืบชัดแน่นอนแล้วว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวสเปนค่ะ

ก็คือต้องรอทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยขึ้นไปทางชั้นสิบหกของทางคอนโดค่ะ
ค่ะคุณพลอยสจีคะจากการสอบถามพยานบุคคลในที่เกิดเหตุ
หรือว่าในแถบที่โรงพยาบาลขออภัยนะคะโรงแรมที่นักท่องเที่ยวคนนี้ อาศัยอยู่นะคะครับ
มีการพูดคุยถึงว่ามีคนอื่นๆมาเข้าพบหรือว่าได้เดินทางออกไปกับใครไหมคะ
ยังไม่ทราบแล้วก็ยังไม่พบว่านักท่องเที่ยวชาวสเปนคนนี้
ได้เดินทางไปที่ไหนอย่างไรหรือว่ามีคนเข้ามาขอพบก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะ
ทราบแต่เพียงว่าได้มีการเช็คอินเข้ามาแล้วก็ยังไม่สามารถตามตัวได้เลย
หลังจากนั้นแล้วก็ยังไม่ได้มีการเช็คเอาท์ออกไปค่ะ ค่ะ
คุณพลอยสจีคะจากการที่ตำรวจได้ติดต่อไปยังญาติของนักท่องเที่ยวรายนี้
ได้รับการตอบกลับจากญาติหรือยังคะว่าจะเดินทางมาให้ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ได้เมื่อไหร่ อ๋อ
ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องทางญาติว่าได้มีการติดต่อประสานกลับมาหรือยังค่ะ
ก็ต้องรอรอดำเนินการต่อไปยังยังไม่ยังไม่ทราบผลว่าจะเดินทางมาเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ